ปล้องฉะไหนของพระเจดีทรงกลมและพระเจดีเหลี่ยมในสมัยสุโขทัยและสมัยอายุทยาตอนต้น
มีจำนวนปล้องฉะไหนต่างกันบ้างตรงกันบ้าง
ทำให้เกิดความคิดว่าน่าจะมีสูตรกำหนดไว้จากความเชื่อของชั้นภพภูมิในไตรภูมิพระร่วง
แต่ก็พบว่าคัมภีร์พุทธศาสนานั้นมีไตรภูมิฉบับอื่นในลัทธิมหายานอีกด้วย
โดยมีจำนวนชั้นพบภูมิแตกต่างจากไตรภูมิพระร่วง
จึงเป็นไปได้ว่าการกำหนดจำนวนปล้องไฉนขึ้นอยู่กับศรัทธาของผู้สร้างแต่ละยุคสมัย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน